คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะตำรวจสภ.ยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์
ได้รับแจ้งนะคะจากชาวบ้านที่เขาอยู่ในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในพื้นที่ตรงนั้นนี่แหละ
แจ้งตำรวจบอกว่าผู้ชายคนนี้อายุประมาณสักสามสิบห้าสี่สิบได้ใส่เสื้อแขนยาวลายพราง
ก็ไปแจ้งตำรวจผู้ชายคนนี้ก็ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างของตัวเองหลบหนีไป
อันนี้ไปทุบมาแล้ว นี่ทุบแล้วนี่กลับ นี่ เออเอากันง่ายๆอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ นี่ดูดิ
เป็นปืนบีบีกันอ๋อเนี่ยค่ะกล้องวงจรปิดก็เห็นชัดนะคะ
พฤติกรรมของชายคนนี้เกิดขึ้นในปั๊มน้ำมันปตทบ้านเสียวอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
แล้วก็ลักษณะเหมือนคลุ้มคลั่งด้วยแล้วก็แต่งตรงแต่งตัวแบบเสือลายพรางอะไรแบบนี้
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายชัยนรงค์อายุสามสิบแปดปี
โอ้นี่ตอนตอนจะไปยังต้องเข็นรถเข็น
ไปเจอตัวนายชัยนรงค์นะคะที่บ้านพักตำบลโคกสะอาดอำเภอคล้องชัย
เป็นเขตรอยต่อกับอำเภอยางตลาดค่ะนายชัยนรงค์ก็อยู่บ้านอะ
ตรวจสอบเป็นบีบีกันนะคะก็วางอยู่บนรถจักรยานยนต์พ่วงข้างคันที่ใช้ในการก่อเหตุนี่แหละ
ตำรวจก็ถามว่าไปก่อเหตุแบบนี้ทำไม
เงินไม่ยอมออกมาเพราะว่าต้องเสียค่าธรรมเนียมต่างธนาคาร
แต่บัตรไม่ยอมออกมาก็เลยโมโหค่ะ
แล้วก็บอกด้วยว่าตัวเองมีอาการทางจิตทางประสาทต้องกินยาอยู่ตลอด
แต่ว่าวันที่ก่อเหตุไม่ได้กินยาค่ะ ไม่ได้กินยาแถมเมาเหล้าด้วยค่ะ ครับ
เขาบอกว่าที่ไปทุบไม่ได้จะทุบแบบมั่วซั่วนะ
สุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่ธนาคารมาตรวจสอบตู้
ก็เลยเรียกให้มาช่วยเอาบัตรออกแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
กลับบ้านไปสบายใจเฉิบทั้งที่โอ้โหก่อเหตุแบบนี้ไว้
เราจะไปกดตังค์ในตู้ใช่ไหม ใช่ครับ มันมีไปห้าสิบบาท พันห้า ร้อยห้าสิบบาท เออ ทีนี้น้องเราโอน น้องเราโอนเงินเข้ามาในตู้เท่าไหร่พันห้า ทีนี้ พันห้าครับ จะไปผมเหลือ

บัตรต่างธนาคารใช่ไหม ครับ บัตรของเราเป็นธนาคารอะไร บัตรธนาคารไทยพาณิชย์
ไทยพาณิชย์แต่ไปกดตู้กรุงไทย ครับ กดพันห้า ทุกครั้งมันกิน

มันมีปลาย มันมีปลายอะไรก็ช่างแต่ว่ามันกดไม่

โมโหใช่ไหมที่ตู้ไม่ออก แล้วทำไมตู้ ใช่ครับ
ทีเอ็มเนี่ยโกงผมใช่ไหม ใช่ อะไรปืนเนี่ยที่เอามาด้วยเนี่ยซึ่งเป็นของเราใช่ไหม ทุบเขามีตู้เลย โกง ใช่ครับ
เรานี่ใช่ไหมอย่างนี้เหรอ อ๋อแล้วก็ไปเรียกเจ้าที่ธนาคารมาด้วย ใช่ครับ

พอดีเขามาตรวจตู้พอดีใช่ไหม

เพราะว่าผมกดมันออกพันห้าแต่มันบอกว่าเงินไม่พอจ่าย

ผมก็ไม่ได้ศึกษาเรื่องไม่มีความรู้เรื่องอิเล็กทรอนิกส์ครับ
อืมคือมันมีเงินพันห้าร้อยบาทพอดี
ใช่กด๑๕๐๐บาทแต่ถ้าบวกค่าธรรมเนียมไปมันเกินไง

เขาก็ไม่ออกมาให้ไงพันห้าร้อยบาท

อาจจะเสียสักสิบบาทอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมันก็ไม่พอ
ใช่แล้วตอนที่ตำรวจคุยตำรวจถามก็ยังพูดจางงวกไปวนมาอยู่นะ

นายชัยนรงค์บอกว่าไปซื้อมาเจ็ดร้อยบาท

เพราะว่าอยากเป็นเจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัยประจำหมู่บ้าน

ไปซื้อมาจากตลาดนะแล้วทำไมรู้ไหม
ติดตัวตลอดเวลาทุกวัน

ก็ไปตรวจสอบเพิ่มเติมไปทำความเข้าใจกับนายชัยนรงค์คนนี้นะคะว่า
ถ้ามีอาการทางจิตทางประสาทจริงก็ต้องกินยาอย่างต่อเนื่อง
ต้องควบคุมอารมณ์ให้ได้ต้องไม่ไปสร้างความเดือดร้อนวุ่นวายให้กับประชาชนคนอื่นอีกเบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหาดื่มเหล้าอะนะคะแล้วก็เมาอะนะคะพฤติกรรมวุ่นวายครอง
ไม่ได้ในขณะที่อยู่ในที่สาธารณะเบื้องต้นก็ต้องฝากขังไว้ก่อนนะคะก็ต้องไปตรวจสอบว่าสุขภาพจิตเนี่ยเป็นยังไงป่วยจริงหรือเปล่าแต่ว่าแม่บอกว่ามีอาการทางจิตทางประสาทมายี่สิบกว่าปีแล้วนายชัยนรงค์คนนี้
อืม ตรวจสอบเรื่องปืนด้วยก็ดีนะฮะที่มาเนี่ยนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าหาซื้อกันได้ง่ายๆอืม ค่ะ
บอกว่าไปซื้อในตลาดอะ ปืนจริงปืนปลอมหาซื้อได้หมด ค่ะ